เลยมานิดหน่อยห่างกันประมาณสัก ครึ่งกิโลเมตร
วัดปฐุมวนาราม ปีนี้กระทรวงวัฒนธรรมเขาชู
ว่าในกรุงเทพมหานครต้องเล่นสงกรานตามแบบวิถีไทย

ติดตามพร้อมกันกับคุณดิตรดาวิชัยดิษฐ์ผู้สื่อข่าว
ไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดปทุมวนารามครับ

พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวต่างเดินทางมา
ประเพณีสงกรานตามแบบวิถีไทย
ทางกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมได้จัดขึ้น
ที่วัดปฐุมวนารามราชวรวิหารแห่งนี้ค่ะ
ในขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ได้นำคณะทูตานุทูต ห้าสิบสอง ประเทศเข้าร่วมพิธีรดน้ำขอพรค่ะ
ซึ่งก่อนที่เราจะไปร่วมพิธีรดน้ำขอพรนั้น
ตามโบราณราชประเพณีแล้วนะคะ
ก็จะต้องมีการรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ค่ะตามประเพณีโบราณก่อนนะคะ
แล้วก็มีการส่งน้ำพระพุทธรูปค่ะเพื่อที่จะขอพร
โดยที่วัดปฐุมวนารามราชวรวิหารแห่งนี้
ได้อันเชิญพระเสริมพระศุกร์พระสัยองค์จำลองสามพี่น้อง
ออกมาให้พุทธศาสนิกชนได้ส่งน้ำขอพรค่ะ
ซึ่งได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาที่วัดแห่งนี้
นายกฤษยพงศ์สิริอธิบดีกรมการศาสนา
ก็กล่าวว่าการจัดงานสงกรานในวัด
รู้รักวัฒนธรรมสืบสารประเพณีวิถีไทย
ได้รับการตอบรับจากพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวอย่างมาก
ซึ่งการจัดงานในวัดทั่วประเทศนี้นี่นะคะ
ก็นอกจากจะส่งเสริมให้คนไทยได้รู้จักวิถีสงกรานแบบไทยแล้ว
ยังเป็นการส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้ประเพณีสงกรานที่แท้จริง
นอกเหนือจากการเล่นสาดน้ำด้วยค่ะ
จากพี่น้องประชาชน มาร่วมมือกันเขาเรียกว่าบ้านนะครับ
แล้วก็วัด สิ่งที่ผมพูดถึงก็คือศาสนสถาน ศาสนบุคคล
และหลักธรรมคำสอนที่เป็นองค์เชื่อมโยงกันอยู่
สุดท้ายก็คือรอเรือก็คือเขาเรียกว่าราชการนะครับ
อย่างพูดถึงอาจจะมีตำรวจอาจจะมีผู้อำนวยการโรงเรียน
อาจจะมีฝ่ายปกครองท่านนายอำเภอท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
พลังเหล่านี้สำคัญข้าราชการจะต้องนำประชาชน
ทั้งนี้ค่ะกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมยังเชิญชวนให้คนไทย
ร่วมพิธีทางศาสนาในวัดใกล้บ้านทั่วประเทศ
เพื่อที่จะส่งบุญกุศลแด่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับ
ที่สำคัญค่ะต้องไม่ลืมการแสดงความกระตันยูกระตะเวที
ต่อผู้มีพระคุณนั่นคือคุณพ่อและคุณแม่ค่ะ
โดยการรดน้ำขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเอง
และทั้งหมดนี้ค่ะคือความสำเร็จที่ชุมชนคุณธรรม
บวร บ้านวัดและส่วนราชการนั้นได้ร่วมมือกันสร้างให้วิถีไทย
วิถีธรรมเป็นที่ประทับใจแก่นักท่องเที่ยว
ค่ะ ทางด้านของนายวีระโรจน์พจนรัตน์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ได้เชิญคณะทูตานุทูตจาก ห้าสิบสอง ประเทศ
ร่วมชมการแสดงและชิมขนมประเพณีสี่ถ้วย
ซึ่งเป็นขนมตามประเพณีดั้งเดิมของภาคอีสาน
จากนั้นก็เข้าร่วม ผู้เข้าร่วมนะคะและนักท่องเที่ยวนั้น
เพื่อที่จะร่วมประกาศประเพณีวิถีไทยอย่างถูกต้อง
ตามแบบสงกรานต์ในวัดให้รู้รักวัฒนธรรมสืบสานประเพณีตามวิถีไทยด้วยค่ะ และแม้จนถึงขณะนี้นะคะก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวค่ะที่มาเดินเล่นน้ำบริเวณสยามนั้นก็ได้แวะเวียนเข้ามาค่ะเพื่อที่จะร่วมก่อพระเจดีย์
ทรายในวัดปทุมวนารามราชวรวิหารแห่งนี้ ถึงแม้ว่าจะเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ก็ยังคงไม่ลืมรากเหง้าความเป็นไทย
จึงมาร่วมกันก่อพระเจดีไซน์ด้วยถือว่าเป็นกิจกรรมที่ควรค่าต่อการอนุรักษ์สืบสานประเพณีค่ะ
และในวันพรุ่งนี้ค่ะทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะนำคุณผู้ชมไปที่วัดเบญจมบพิตรนะคะดุสิตวนาราม ราชวรวิหารค่ะ
ซึ่งที่วัดเบนจมบพิษนี้นะคะทางกรมการศาสนาเองค่ะ
ร่วมกับทางวัดได้จัดงานประเพณีสงกรานตามแบบวิถีของชาวล้านนาค่ะ
เพื่อที่จะให้คนไทยชาวภาคเหนือที่ไม่ได้กลับบ้านนะคะได้ร่วมกัน ทำพิธีสงกรานต์ตามแบบล้านนาอย่างถูกต้องค่ะ
รวมไปถึงนะคะนักท่องเที่ยวเองก็สามารถที่จะเดินทางไปชมได้ค่ะ
คุณผู้ชมนะคะอยากจะติดตามสามารถติดตามได้ค่ะทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะนำภาพสวยๆมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะ